ไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายสามคนนี้เนี่ยเขาบอกกินเหล้าด้วยกันทุกวัน
ก็ไม่มีอะไรนะคะแต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ
หนึ่งในสามเอามีดขึ้นมาแล้วก็ไล่แทงเพื่อนที่ร่วมวงเล่าด้วยกันนะคะ
ก็อาจจะเมาได้ที่ค่ะมีคนบาดเจ็บไปสองรายก็คือเพื่อนร่วมวงเล่านั่นแหละ
นายจีรศักดิ์โฉมงามถูกแทงที่ท้องด้านซ้ายนะคะก็ต้องปฐมพยาบาล
ส่วนอีกคนนึงคือนายไพรวันถูกแทงที่แผ่นหลัง
ก่อนหน้านี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรที่สมุทรประการ
นายจีรศักดิ์นายไพรวันนั่งดื่มเหล้ากันกับนายสุรักษ์ก็สามคนดื่มเหล้ากัน
ซึ่งปกติเขาบอกสามคนนี้ก็นั่งดื่มเหล้ากันตรงนี้ค่ะ
เพลิงตรงนี้เป็นประจำแต่วันนั้นเนี่ยต่างคนต่างเมาหนัก
อยู่นายสุรักษ์ก็เดินเข้าไปที่ห้องครัวแล้วเอามีดมาไล่แทงอีกสองคนที่นั่งอยู่
ครับ ก็ไล่กันมาเรื่อยนะคะสองคนก็วิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ

คนแถวนั้นก็ตกอกตกใจนะเพราะเขาเห็นกินเหล้ากันอยู่ทุกวัน
นายสุรักษ์เองเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุทำให้เพื่อนร่วมวงเล่าได้รับบัตรเจ็บแล้วก็ไม่ได้หลบหนีนะคะ
แต่ว่ายังอยู่ในอาการมืนเมาก็รอพบตำรวจแล้วค่ะ
บอกตำรวจบอกว่าเขาจำไม่ได้เลยเหตุการณ์ตอนที่เขาแทงเพื่อนนะคะ ไม่ได้กินไม่ได้นั่งกินกับเขา แล้วทะเลาะอะไรกับเขาอะ เอาแล้วแล้ว มีความเสียใจกันหรือเปล่าลูก ผิดใจกันหรือเปล่าผิดคำพูด
แต่เห็นแผลเดียว อ่านี่คืออาการตอนตำรวจมาคือยืนยังไม่นิ่งเลยคุณกาย

ก็ปกติเขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน

เมื่อเช้าเนี่ยก็เธอไปเยี่ยมสามีที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาที่สถานีตำรวจนะคะ
ก็เลยทราบว่าคือสามีคงจะสั่งเมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ผู้บาดเจ็บสองคนเนี่ยพูดผิดหู
ก็เลยเอามีดมาไล่แทงนะคะ
ก่อนหน้านี้เวลาดื่มเหล้าเมาก็ต่างคนต่างแยกย้ายเข้านอนไม่เคยมีปัญหาแบบนี้ค่ะ
แต่เมื่อวานเนี่ยมีคนพูดผิดหูก็เลยบันดาลโทษะค่ะ
พูดไม่เข้าหูกูล้างของอยู่ เออไอเขาบอกว่าเขาจำได้แค่ว่ากูล้างของให้มึงอยู่ แล้วเหมือนหันหลังมาจากเลิกนั่งกินเหล้ากับเขาอะแล้วเหมือนพูดไม่เข้าหู พูดว่าอะไรมันสักอย่างหนึ่งอะหนูคิดว่าน่าจะอย่างนั้น คือถ้าสมมุติแบบไม่ถึงแบบเดือดจริง ๆเขาก็คงไม่ทำอะอ่า
คือมีเลือดออกในช่องท้องคุณหมอต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด
แล้วตอนนี้ถ้าไปดูที่อาคารตรงนี้นะคะ
ที่เขานั่งดื่มเหล้ากันที่มันเป็นซุ้ม
ตอนนี้นิติบุคคลของอาคารก็ลื้อออกหมดแล้วค่ะ
ก็ไม่ให้ที่สำหรับนั่งดื่มเหล้าแล้ว

กำลังติดต่อญาติและผู้เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำ
ซึ่งผู้ก่อเหตุยังมึนเมาอยู่เลยค่ะ

ผู้บาดเจ็บก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนถึงจะสอบปากคำได้
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ